อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
สุดสัปดาห์นี้เป็นสุดสัปดาห์ที่จะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับพายุฤดูร้อนค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าในช่วงวันที่สิบสองนี้นะคะ
จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นดังนั้นวันนี้
ยังมีเวลาหนึ่งวันจะได้เตรียมพร้อมกันหน่อยค่ะ
จะเห็นว่าช่วงนี้อากาศหนาวเย็นไม่ค่อยมีแล้ว
จะสังเกตว่าสีเขียวที่เราเคยเห็นคุ้นตา
ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีส้ม
แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิสูงขึ้นเป็นสีแดงแล้ว

ทั่วประเทศไทยช่วงเวลากลางวันสักเที่ยงเป็นถึงบ่ายสามเนี่ย

อุณหภูมิแตะสี่สิบองศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะ

โอกาสจะเกิดฝนฟ้าขนองก็มีมากขึ้น
เนื่องจากว่ามีมวลเย็นจากจีนแผ่ลงมา
อุณหภูมิมันต่างกันมากก็เลยปะทะกันกลายเป็นฝนฟ้าขนอง

คือภาคเหนือภาคอีสานต้องระมัดระวังลูกเห็บตก
ฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่เท่านั้น
พ่อแม่พี่น้องที่จะทำการเกษตรก็ระมัดระวังกัน
ส่วนใครที่จะออกเดินเรือก็สามารถเดินเรือได้ในช่วงนี้นะคะ

แต่วันนี้ถึงสิบห้ามีนาคมกันหน่อยค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นดึกถึงเช้า
อากาศหนาวเย็นนะคะแล้วก็มีหมอกด้วย

สายมาอาจจะเกิดพายุฝนฟ้าขนองเป็นพายุฤดูร้อน
โอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
แต่จุดใดที่ไม่มีฝนก็จะร้อนอบอ้าวค่ะ
เกษตรกรให้ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน
หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงอากาศร้อนจัด
และระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกปากดูดนะคะ

ระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าขนอง
ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่

จุดใดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนจัดร้อนจีเลยค่ะ

ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน

ส่วนศัตรูพืชจำพวกปากดูดต้องระมัดระวัง
และแนะนำว่าให้งดตากพืชผลการเกษตรกลางแจ้งนะคะ

ประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
คลื่นในทะเลสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
พื้นที่ใดที่ไม่มีฝนอากาศก็ร้อนอบอ้าวเช่นเดียวกันนะคะ
และเกษตรกรก็ต้องระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
และงดเผาไฟเพื่อป้องกันไฟป่าด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าต้องเตรียมพร้อมรับมือกันอีกครั้งหนึ่ง

รับหน้าร้อนอย่างเป็นทางการในช่วงแรกกันเลยทีเดียวนะคะ
อยู่ตอนบนของประเทศไทยระมัดระวังฝนฟ้าขนอง
ทางตอนล่างนั้นก็ถือว่าอากาศจะมีทั้งฝนและร้อน

เดี๋ยวเช็คสภาพอากาศกันอีกทีนึงนะคะ

ว่าจะมีอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มหรือไม่
ตอนนี้ดิฉันเนี่ยอดรนทนไม่ไหวแล้ว
ร้อนแบบนี้อยากได้มะขามอ่อนมาจิ้มน้ำปลาหวานกินซะหน่อย
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ